ที่ขอนแก่นนะฮะเพราะว่าชาวบ้านถ่ายคลิปเอาไว้
บอกว่าเป็นเหตุการณ์ยิงกัน
ตอนเก้าโมงเช้าแถวซอยศรีจันทร์
ที่ตำบลพระลับจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ชาวบ้านระบุไว้แบบนี้ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นในค่ายต่อชด.
คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์ที่ชาวบ้านเขาถ่ายไว้ได้ก่อนนะครับ
เพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์ยิงกันตายจริงในค่ายต่อชดนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะคลิปที่ชาวบ้านถ่ายไว้
บอกเหตุยิงกันเมื่อครึ่งชั่วโมงกว่าที่ผ่านมา
คือเขารายงานตอนสักประมาณเก้าโมงครึ่งนะฮะ
แล้วก็ถ้ายิงกันจริงคือประมาณเก้าโมงนะครับ

รายละเอียดเบื้องต้นนะคือเป็นเหตุยิงกัน

ผู้ก่อเหตุยังไม่มอบตัวและเจ้าหน้าที่พยายามล้อมไว้แล้วนะครับ
คุณผู้ชมฮะเราตรวจสอบความจริงในเรื่องนี้นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเก้าโมงเช้าจริงนะฮะ
ขณะที่ดาบตำรวจพิชิตแสนขันพบหมู่ตชดภาคสองขอนแก่น
กำลังปฏิบัติหน้าที่เวรยามอยู่ที่ป้อมประตูทางเข้าบ้านพักต่อชด.
ที่หนองหายตำบลหนองใหญ่อำเภอเมืองขอนแก่น
จู่มีคนร้ายครับบุกเข้ามายิงดาบตำรวจพิชิต

ว่ามีการยิงกันในป้อมตำรวจต่อชดเนี่ย
ก็เลยถ่ายคลิปแรกเอาไว้สุดท้ายเป็นจริงครับ
เพราะว่าตำรวจถูกยิงฮะ
เพื่อนต่อชะดอที่อยู่ในบ้านพักได้ยินเสียงปืนดัง
ก็พากันวิ่งออกมาดูพบว่าคนร้ายเนี่ย
เป็นเพื่อนต่อชดสังกัดเดียวกันกำลังวิ่งหลบหนี
เจ้าหน้าที่ต่อชดหลายนายจึงปิดล้อมพื้นที่
พร้อมกับใช้อาวุธปืนยิงสกัดถูกเข้าบริเวณขาด้านซ้าย
ของผู้ก่อเหตุนะครับเพื่อให้หยุดคลั่ง
แล้วก็เข้าควบคุมตัวไว้ได้นะครับ
ไปดูช่วงจังหวะของการควบคุมตัวนะครับ

เพราะว่าต่อชดยิงต่อชดด้วยกันนะฮะ
เรื่องนี้ทางผู้บังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาค
พลตำรวจตรีกิติศักดิ์ปลาทองเปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐ
บอกว่ามือปืนและคนตายก็เป็นเพื่อนต่อชะดอกันแหละครับ
เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องที่ทำงานในหน้าที่เดียวกัน
ปัจจุบันทำหน้าที่รักษาความปลอดภัย
ตู้ยามภายในชุมชนบ้านพักต่อชดภาคสอง
ที่ผ่านมาไม่เคยมีรายงานว่าทั้งสองคนเนี่ย

เชื่อว่าการที่มือปืนก่อเหตุยิงเพื่อนตัวเองจนตายในครั้งนี้
มาจากการที่โทรศัพท์มือถือของฝ่ายมือปืนนั้นหายไป
แล้วก็ไม่ได้คืนแล้วก็ไม่ทราบตัวคนร้าย

กระทั่งมาก่อเหตุยิงเพื่อนของตัวเองตายในตู้ยามดังกล่าวนะฮะ
แต่ต้องสอบปากคำโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ฟังเสียงทางผู้บังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคสองนะครับ
ตัวผู้เสียชีวิตเนี่ยเข้าเวร

แล้วก็ผู้ก่อเหตุก็ได้มาที่ป้อม
ก็คงมีปากมีเสียงทะเลาะกันแล้วก็ได้ ได้ยินเสียงปืน
นะครับแล้วพอได้ยินเสียงปืนก็ทางชุดของฝ่ายรักษาความปลอดภัยของกองร้อยสสน.
ก็ พร้อมกับ เจ้าหน้าที่พื้นที่ก็ได้เข้ามาระงับเหตุ
ก็เข้ามาก็มาดูก็เลยเห็นอยู่ในเหตุการณ์นะครับ
เขามีความพยายามต่อสู้หรือว่าอะไรไหมฮะตอนนั้น ไม่ไม่ไม่มีแต่มีมีมีลักษณะของความเครียด เครียด เครียด อย่างที่บอกนะฮะเป็นประเด็นใหญ่นะฮะผู้การตชดภาคสองก็ต้องสอบต่อมัน
มีเรื่องของคือทั้งคู่เนี่ยเป็นตชดตำรวจตระเวนชายแดนและสองเรื่องของอาวุธปืนพกของตชดเองด้วยนะครับ ใช่ค่ะ